ไม่ว่าคุณจะรักจะชอบหรือว่าจะไม่ชอบก้าวไกล
แต่อยากถามเกี่ยวกับการกระทำของกลุ่มทะลุวัง
มองแบบใจเป็นกลางพอเห็นแบบนี้
เห็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นรู้สึกยังไง
เพราะว่านักข่าวก็ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์คุณอนุทินเหมือนกัน
คือคุณอนุทินก็เจอกับสถานการณ์นี้
หลังจากที่มีการแถลงข่าวกับเพื่อไทยใช่ไหม
กลุ่มทะลุวังมามาดักหน้ารถ
แล้วท่าทีท่าทางของทางฝั่งแกนนำ
นี่เมื่อวานนี้ค่ะคุณอนุทินนะนะประชุมเสร็จปั๊บ

ที่กลุ่มทะลุวังเขามาล้อมรถของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ

ตอนที่ไปประชุมไปแถลงข่าวจับมือด้วยกัน
คุณอนุทินบอกว่าจริงการแสดงออกถึงความเห็นต่าง
มันเป็นเสรีภาพนะถ้าเกิดพูดถึงตามระบอบประชาธิปไตย
แต่มันต้องอยู่ในกรอบกฎหมายไหม

แล้วคุณอนุทินบอกด้วยนะว่าพร้อมคุยกับกลุ่มมวลชนทุกคนเลย
อยากให้ฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยค่ะ
พัฒน์ถูกล้อมอะค่ะ มีมุมมองยังไงไหมคะเพราะว่ามันดูจะเป็นการที่แบบเหมือนน่าจะใช้สิทธิ์ อืม ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ท่านก็คิดว่าจะลงมา
ทำความเข้าใจนะจริงไม่ได้ถูกล้อมหรอกครับ
ท่านก็อยู่ในรถเพียงแต่ว่าโอเคท่านคิดว่าอาจจะลงมาพูดคุยแล้ว ทำความเข้าใจ

มีกฎหมายเรายังเชื่อมั่นในในในความปลอดภัยของพวกเรา
พวกน้องๆเขาตัดสินใจทำพฤติกรรมเช่นนี้นะครับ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

ด้วยความเป็น วิญญูชน
ส่วนคุณสุนัยผาสุขครับที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ
ก็ทวิตข้อความถึงกลุ่มทะลุวังว่าควรจะขอโทษ

เนื่องจากพฤติกรรมรุนแรงที่ไปประท้วงการจับมือระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
เป็นการล้ำเส้นการแสดงออกอย่างสันติ
ไม่ใช่แค่ทำให้เสียแนวร่วมและการยอมรับจากสังคม
แต่ อาจ จะเสียไปถึง ความคุ้มครองภายใต้กติกาสากล เขามีการ ทำกิจกรรมอย่างสงบสันติหรือไม่อย่างไรโดยโดยทั้งในส่วน
ที่กลุ่มทะลุวังเคยได้ในฐานะนักปกป้องสิทธิมนุษยชนครับ
และที่ผ่านมาก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยคุ้มครองเวลา
ถูกคนจากฝั่งรัฐเนี่ยเล่นงานนะครับ
ทีนี้ดูฝากฝั่งของพลอยบ้างค่ะ
น้องพลอยเป็นอดีตนักกิจกรรมการเมืองผู้ลีภัย
อายุน้อยที่สุดเลยเพราะว่าน้องอายุสิบหกปี
ตอนนี้น้องอยู่แคนาดาก็โพสต์ข้อความค่ะ
พูดถึงแกนนำกลุ่มทะลุวังพูดถึงบุ้งนั่นแหละ
บอกว่าเคยเป็นหนึ่งในเด็กที่แกนนำมาดูแล
เหมือนกับน้องมัธยมคนปัจจุบันคือหมายถึงหยกอะ
แกนนำเนี่ยมาเป็นผู้ปกครองแทนพ่อแม่นะรับปากว่าจะดูแลน้องพลอยอย่างดี
แต่พอไปอยู่ในบ้านสัมผัสได้ถึงความรุนแรงจากการล่อลวง
แล้วก็ขูดรีดประโยชน์จากการเคลื่อนไหวในฐานะเยาวชน
เพราะว่าอะไรอะพลอยอายุแค่สิบหกใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของเด็กไปขอทุน
เคยโดนบังคับด้วยนะให้เคลื่อนไหวให้แรงให้หนักให้ไปบุกคุกแบบนี้
แล้วสุดท้ายพลอยบอกว่าพลอยต้องแยกตัวออกมาให้รุ่นพี่มาเป็นผู้ปกครองแทน
แล้วก็ได้สิทธิ์ลีภัยไปอยู่ต่างประเทศนะคะ
พลอยบอกด้วยนะบอกน้องมัธยมที่อยู่ในการดูแลของแกนนำคนนี้
หมายถึงน้องหยกไม่ควรไปตำหนิหยกแต่หยกคือเหยื่อที่โดนแกนนำหาผลประโยชน์
แล้วก็ควรหันมาสนใจว่าแกนนำคนนี้กำลังพยายามทำอะไรกับเด็กมากกว่า
นี่ค่ะพอมีการออกมาทวิตข้อความนี้มันก็กลายมาเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ
สิ่งที่น้องพลอยพูดถึงบุ้งเนี่ยบุ้งก็คือคนที่ใส่เสื้อสีดำ
แล้วเผชิญหน้ากับคุณพิพัฒนราชกิจประการนั่นเองนะฮะ